ไปดูกันต่อนะแต่ว่าเรื่องต่อไปนี้เป็นแมวจริงนะคุณผู้ชม
แต่ว่าแมวมันเนี่ยได้รับความเดือดร้อนพี่กู้ภัยก็ต้องไปช่วยค่ะ
คุณผู้ชมไปที่นี่คุณผู้ชมค่ะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
ตามพี่กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานไป
เพราะอะไรคะเขาไปช่วยแมว
แมวเนี่ยมันพลัดตกลงไปติดใต้สะพานข้ามคลองพักดีรำไพย
อยู่ที่พื้นที่ตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจันทบุรี
พี่กู้ภัยเขาก็โรยตัวลงไปช่วยเลยคุณดูสิ

แต่ว่าพี่กู้ภัยเสี่ยงชีวิตนะ

จมลงไปในน้ำแล้วก็ค่อยค่อยอุ้มแมวมันออกมา
แมวมันก็คงกลัวอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าสะพานเองก็มีความสูงกว่าห้าเมตร

ทีนี้เห็นแล้วก็สงสารมันนะเนาะ

พี่กู้ภัยช่วยด้วยความคล่องคล่องว่องวัยแป๊บเดียวค่ะ
ก็สามารถนำแมวขึ้นมาได้
แมวว่ายน้ำเป็นไหมเหมือนหมาไหม
บางตัวบางตัวว่ายน้ำได้
บางตัวว่ายน้ำไม่ได้แล้วก็เกลียดน้ำมาก ใช่ไหม

คือแมวหรืองูหรือได้ขนาดนั้น

กระบวนการการช่วยเหลือคือมันก็จะอาจจะกลัวคุณ
พยายามจับแมวใส่ถุงเขาจะได้หิ้วขึ้นไปได้ง่ายใช่ไหมคะ

แล้วสีแบบนี้เหมือนแมวที่บ้านที่ผมเลี้ยงเลยเจ้าทองขาวเลย

หมายถึงก็แค่ออกจากบ้านมาก็คิดถึงมันแล้ว
เดี๋ยวต้องพามันไปหาหมอหนึ่ง

มาแล้วค่ะตอนขึ้นเนี่ยโอ้โหต้องช่วยกันดึงกันหลายคนเลยนะ
ใช้แรงคนนะช่วยเหลือแมวตัวเดียวเนี่ยนะ
ก็แต่ท้ายที่สุดแล้วความสมัครสมานสามัคคีและจิตใจของการเป็นผู้ช่วยเหลือผู้ให้
ก็สามารถช่วยชีวิตเจ้าแมวได้อย่างปลอดภัย

ดูแล้วมันเป็นแมวตัวผู้คุณผู้ชมอายุสัก๗๘เดือนแค่นั้นเองนะคะ

เออวิ่งเข้าป่าไปเลยมันก็คงตกใจแล้วค่ะ
อาจจะเป็นแมวป่าก็ได้หรือแมวแมวจรจัด
มันคงกลัวคนโอ๊ยคุณชนะมันไม่ใช่สีทองขาวมันคือสีส้ม

คุณกลับบ้านสิคุณจะได้ไม่คิดถึงมัน
ก็กลับอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าช่วงนี้จะเล่าให้ฟังว่า
มันป่วยมันไม่ค่อยได้กินข้าวสิ คุณไม่กลับไปให้อาหาร